และในวันนี้ค่ะประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ
ที่รอไปแลกธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พรรษา
พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งจัดทำขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยคนแรกนั้นมารอตั้งแต่ช่วงสองนาฬิกาแล้วค่ะ
ประชาชนนับพันคนรอต่อแถวที่ด้านหน้า

รอแลกธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พรรษา
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่จัดทำขึ้นในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา
ครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา เมื่อปี สองพัน

คือแบบธนบัตรกับแผ่นพับเป็นซองใส่ธนบัตร

และหีบเพลงชุดละห้าร้อยบาท
คิวแรกนั้นเดินทางมารอตั้งแต่ช่วงเวลา สองนาฬิกาค่ะ
บางคนออกจากบ้านตั้งแต่ห้านาฬิกา
เพื่อมาเข้าคิวรอแลกธนบัตรที่ระลึก

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

ก็คือเอากลับไปให้คุณพ่อคุณแม่ท่านเก็บไว้ด้วยค่ะ
ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะได้ดูธนบัตรนะคะ
เป็นของที่ระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ
ก็ที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยครับ
ยังไงก็ยืนรอแค่นี้ก็เรื่องเล็กครับ
เหนื่อยเพื่อเรามามากแล้วครับอยากได้เป็นที่ระลึกให้ลูกหลานเก็บไว้ดูครับ
พยุหนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าธนบัตรที่ระลึกในโอกาสนี้ธนาคารยังมีเหลือในคลังอยู่ประมาณ เก้าหมื่น ชุดจึงนำออกมาให้ประชาชนทั่วไปได้แลกเพื่อให้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ธนาคารออมสินเปิดให้แลกตั้งแต่วันนี้หรือจนกว่าธนบัตรชุดนี้
กัดการแลกจำนวนคนละไม่เกิน ห้า ชุด สำหรับแบบชุดละ สองร้อย บาท และแบบชุดหีบเพลงจำกัดคนละไม่เกิน หนึ่ง ชุด
แลกได้เฉพาะที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่เท่านั้นค่ะ
จากการตรวจสอบล่าสุดก็พบว่า
ธนบัตรพร้อมกรอบอคลิลิกและหีบเพลง

เหลือเพียงแค่ธนบัตรกับแผ่นพับเป็นซอง

ส่วนบรรยากาศที่ธนาคารกรุงเทพก็มีประชาชนไปรอแลกธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พรรษา
พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดชจำนวนมากเช่นเดียวกัน
โดยธนาคารกรุงเทพมีอยู่ในคลัง สองแสนสองหมื่น ฉบับ
เปิดให้แลกที่สำนักงานใหญ่รวมทั้งสาขาทั่วประเทศค่ะ